ไปดูเรื่องของเด็กอายุสิบสามปีเป็นลูกสาวเป็นเด็กผู้หญิงนะ
ซึ่งคุณแม่เขาบอกว่าน้องเนี่ยถูกหลานเขยมาแชทลามกกับลูกสาว
ลูกสาวเขาเห็นข้อความตกอกตกใจร้องไห้มาหาแม่
แม่ก็พาไปแจ้งความร้องทุกข์ล่ะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะไปกันที่โรงพักนะคะ
เป็นแม่ของน้องตายชื่อสมมุตินะคะอายุสิบสามปี
บอกว่าในต้นอายุสามสิบปีเป็นหลานเขยของแม่เนี่ยนะคะ
บ้านอยู่ห่างกันแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
แชทส่งข้อความมาคุยกับลูกสาวของเธอในลักษณะลามกอนาจารย์
ลักษณะเหมือนเชิญชวนมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ
คือไอ้แชทไม่เท่าไหร่

ส่งคลิปมาคือภาพอวัยวะเพศของมันเองส่งมาให้ผู้หญิงดู
ค่ะแล้วน้องอายุสิบสามก็ยังว่าเป็นเด็กนะ
เขาเปิดดูแล้วโอ้โหเธอบอกว่าลูกสาวเนี่ยตกใจน้ำตาไหล
วิ่งมาหาแม่ด้วยความกลัวค่ะ
แล้วก็เอาข้อความให้แม่ดูเนี่ยเขาแชทมาแบบนี้
กดโป้งยกกดไลค์มานอนหรือยัง

นะเอากระติกน้ำมาให้พี่ด้วยคือเป็นข้อความที่

อะไรนะฮะมาดูดน้ำให้อะไรเนี่ยนะฮะ

แล้วมีเหมือนโทรวีดีโอคอลมาด้วยอะ

แม่ก็เลยพาลูกไปแจ้งความร้องทุกข์

ตำรวจสอบปากคำน้องผู้หญิงพร้อมกับแม่
แล้วก็จากนี้วางแผนที่จะเรียกผู้ถูกกล่าวหาคือนายต้นมาสอบปากคำ
จะได้รวบรวมหลักฐานและแจ้งข้อหาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
นางมณีแม่ของเด็กหญิงเนี่ยบอกว่าทันทีที่ลูกเอาข้อความมาให้ดู
ตัวเธอเองก็ตกใจมากแล้วก็ยอมรับว่ารู้สึกว่าใจคอไม่ดีเลย
ไม่คิดว่าในต้นหลานเขยจะทำแบบนี้ ก็เลยไปคุยกับแม่ของในต้น ครับ
ไปคุยกับแม่ยายของในต้นเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยในต้นมาทำแบบเนี้ย
จะทำยังไงต่อจะแก้ไขหรือป้องกันยังไงด้านแม่ยายของนายต้น
บอกไปเลยว่าไปแจ้งความได้เลย จัดการมาเลย เออไปจัดการมันเลย
เพราะว่าวันก่อนเนี่ยนะนายต้นยังจะเอามีดมาปาดคอเมียของตัวเอง
ยังจะทำแบบนี้ด้วยเพราะอะไรเหตุผลคือโมโหที่เมียเอาทองไปจำนำ
ดูแล้วไม่น่าจะปกติแล้ว ใช่ตัวแม่ยายเองก็โอ้โหกลัวเหมือนกัน
ว่าลูกสาวจะเกิดอันตรายแล้วพอมีเหตุการณ์นี้อีก
นางมณีมาบอกมาปรึกษาก็เลยบอกนางมณีไป
บอกว่าเออไปแจ้งความเลยนะฮะ ค่ะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชม
ยังมีคนให้ข้อมูลอีกว่าเห็นในต้นเนี่ยยืนโชว์จับอวัยเพศ
อยู่ตรงหน้าต่าง เออเออ คนที่ให้ข้อมูลก็คือหลานอีกคนของนางมณีเนี่ยแหละฮะ ใช่
บอกว่าหลานอีกคนก็โดนหลานยังเด็กอยู่เลย
แล้วก็วิ่งมาบอกบอกว่าในต้นเนี่ยแหมยืนโชว์อยู่ อล่างชางเลยนะ
นางมณีแม่ของน้องอายุสิบสามปีก็เลยรู้สึกเป็นกังวลมาก
กลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้กันด้วย
ก็อยากจะให้ตำรวจเร่งรัดคดีนี้ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ
ก็ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้จะเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหา
หรือว่านายต้นมาสอบปากคำรวบรวมหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอน